ดูหนึ่งภาพที่แสนจะบีบหัวใจเหมือนกัน
เมื่อคุณแม่ท่านหนึ่งต้องหอบฮิ้วลูกสาว

แล้วก็หลานสาวอีกคนหนึ่งวัยแปดขวบ
ที่ติดโควิดสิบเก้าไปรักษาที่โรงพยาบาล
เขามีการแชร์คลิปคลิปนี้เหตุการณ์นี้นะฮะนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
การที่หญิงสาวพร้อมด้วยลูกสาววัยสามขวบ หลานสาววัยแปดขวบ มายืนรอรถพยาบาลของมูลที่เพชรเกษมกรุงเทพที่จะมารับไปรักษา เพราะว่าทั้งสามคนเนี่ยติดโควิด สิบเก้า นะครับก่อนหน้านั้นทั้งสามคน
พักอาศัยอยู่ในแมนชั่นแห่งหนึ่งในซอยลาดพร้าววังหิน เก้าสิบสาม

โดยคุณวิจิตราแม่ของหนูน้อยวัยสามขวบ
เล่าให้ฟังบอกว่าลูกสาวน่าจะติดเชื้อ
จากคนในหอพักเพราะก่อนหน้านี้นะ

หมอปล่อยตัวเธอให้กลับบ้านเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม
แต่ต่อมาครับวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม
พาลูกสาวและก็หลานสาวไปตรวจหาเชื้อ
เอ้าผลปรากฏว่าลูกสาวและหลานสาวติดเชื้อโควิด สิบเก้า

ก็ต้องเรียกรถพยาบาลมารับตัวของลูกสาว
แล้วก็หลานสาวตัวน้อยไปทำการรักษาที่โรงพยาบาลนะครับ

ในพื้นที่บ้านโคกเมาอำเภอบางกล่ำเหมือนกันนะครับ
มีผู้ติดเชื้อทั้งหมู่บ้านเลย สามสิบห้า ราย
ก็ต้องมีการล็อกดาวน์ชุมชนต้นคอย
หนึ่งในชุมชนในบ้านโคกเมาล็อกดาวน์ทั้งสิ้นสิบสี่วัน
คนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้านะครับ
แต่ก็ส่งความช่วยเหลือส่งเสบียงอะไรเข้าไปนะฮะ

แล้วก็ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลนะครับ
ต้องปล่อยให้ลูกชายสามคนที่ยังเป็นเด็กอยู่
กักตัวอยู่ภายในบ้านตามลำพัง
พี่น้องถูกเชือกฟางกั้นไว้แบบนี้นะครับ
โดยพี่ชายคนโตอายุสิบสี่ปี

เขาแล้วก็น้องชายได้ไปตรวจแต่ไม่พบเชื้อนะครับ
ก็เลยต้องกักตัวอยู่ในบ้านเป็นเวลาเจ็ดวันแล้ว

มีญาติญาติและก็หน่วยงานมาช่วยเหลือเรื่องอาหารการกินบ้างนะครับ
ตัวน้องเขาวัยสิบสี่ก็บอกว่ามันกดดันนะพี่
ผมอายุแค่นี้เองมันก็กดดันแล้วผมก็กลัวเหมือนกันนะครับ
และผมกลายเป็นคนที่ต้องดูแลรับผิดชอบคนในครอบครัว
ดูแลน้องอีกสองคนนะครับ
ตอนนี้มะอยู่ไหนแล้วฮะ โรงพยาบาล
โรงพยาบาล อ๋อ
แล้วอยู่กันยังไงครับเนี่ยข้าวกินข้าว

ปกติอยู่กันกี่คนครับที่บ้านหลังนี้

น้อง ผมแล้วก็หลาน ครับ
อืมลำบากไหมครับต้องกักตัวแบบนี้
อ่า
นี่แหละฮะแม่ติดเชื้อนะแต่ลูกสามคนไม่ติดนะครับ
ก็ต้องกักตัวเองแต่ว่าทีนี้ผู้นำของชุมชนโคกเมา
ก็คงต้องไปดูแลให้ดีเป็นพิเศษสำหรับครอบครัวนี้ด้วยนะครับ